ส่วนเรื่องนี้ก็ยังไม่พ้นวัดนะคะคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่วัดที่อุทัยธานี
ผู้ชายคนหนึ่งเกิดอาการคุ้มคลั่ง
แล้วไล่ทำร้ายพระในวัดค่ะ
ญาติโยมก็ตกใจพระก็ตกใจ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยจับกลุ่มค่ะ
นอนต่อ คุณต้องนอนให้มืดเฮ้ย มานี่ ไม่ได้อะ โอ้โหคุณผู้ชม นายตำรวจท่านนี้ถอยมาทัน
ไม่งั้นจุกเหมือนกันนะคะเตะผ่าหมากเลยค่ะ

นายสำรวยอายุเจ็ดสิบสี่ปีคุ้มคลั่ง
แล้วก็โวยวายไล่ทำร้ายพระในวัดเกาะเทโพที่อุทัยธานีนะคะ

ก็กลัวญาติโยมในวัดก็กลัวนะคะ
ก็เลยต้องแจ้งนะคะตำรวจสายตรวจมา
แล้วก็กู้ภัยเมืองพระชนกก็มา
ตอนที่มาเนี่ยนายสำรวยเองก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะยังคุ้มคลั่งอยู่เลยเดินโวยวายนะคะ
เขาก็ช่วยกันเจรจาเพื่อให้เย็นลง
แล้วก็เจรจาไปด้วยตีวงล้อมให้เข้าใกล้ตัวมากขึ้นไปด้วย
สุดท้ายเนี่ยชาร์จเข้าถึงตัวค่ะ
จับกลุ่มไว้ได้ค่ะก็จับตัวให้ยืนขึ้น
ระหว่างจับตรงเนี้ยนายสำรวยเองเนี่ย
โดนล็อกไว้หมดแล้ว แต่ขายังว่างอยู่ ไงคะ ครับ โอ้โห
เนี่ยค่ะนายตำรวจเนี่ยค่ะ
เกือบไปแล้วจริงเฉียวไปนิดเดียวจริงนะคะก็
สุดท้ายก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลอุ
ทัยธานีเพื่อไปรักษาก่อนนะคะ
นายสำรวยเป็นผู้ป่วยจิตเวทค่ะ
ไม่กินยามาสองปีแล้วก็เลยทำให้เกิดการคุ้มคลั่งขึ้นนะคะ
ญาติก็ให้ข้อมูลกับเราแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าววันนี้ตามไปที่วัดเกาะเทโพ
ท่านเจ้าอาวาสเล่าบอกว่าจริงแล้วนายสำรวยก็มาที่วัดนี้บ่อยนะคะ

ขี่สำล้อตะเวนขายของอยู่ในเกาะเทโพนี่แหละ
มาที่วัดบ่อยก็คุ้นเคยกับพระ นะคะ อืม
ช่วงเที่ยงวันที่สิบห้ามีนาคมจู่
เขาก็ไปนอนกลางแดดอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ค่ะ
นอนกลางพื้นปูนแล้วตอนเที่ยงเนี่ยพื้นปูนมันก็ร้อนนะ
พระที่สนิทกันกับนายสำรวยเนี่ยก็เลยเข้าไปห้ามบอกลุกขึ้นมา
ก็นี่ค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้ถูกทำร้าย
แล้วก็ยังมีทีท่าว่าจะเข้าไปทำร้ายอีก
ภรรยาของนายสำรวยก็เลยแจ้งตำรวจนะคะ
ส่วนพระที่ถูกทำร้ายเนี่ยบอกว่า
วันนั้นเนี่ยจังหวะนั้นเห็นนายสำรวยอารวาสก็เลยเข้าไปห้าม
แต่ก็ไม่คิดจะเอาเรื่องหรอกเพราะรู้ว่านายสำรวยเนี่ยเป็นผู้ป่วย
ขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันนายสำรวยนอนอยู่ที่เมน

นายสำรวยก็ลุกขึ้นแล้วผลักพระเหมือนจะต่อย
แล้วก็หนีขึ้นเมนไปแล้วก็วิ่งเข้าป่าไปต่อด้วย
ตกเย็นก็ออกมาคุยปกติจากนั้นก็กลับบ้านไปกับพระนะคะ
วันเกิดเหตุนายสำรวยเองมานอนที่วัดเหมือนเดิม

ภรรยาก็เลยรีบแจ้งตำรวจมาช่วยมาช่วยคุมตัวนะคะ
นายสำรวยตอนนี้ก็รักษาตัว ทางจิตเวชอยู่นะคะ
แล้วก็ยังไม่เป็นคดีเพราะว่ายังไม่มีใครแจ้งความเอาผิด
เพราะว่าเข้าใจว่าเขาเป็นผู้ป่วยค่ะ